ท่านผู้ชมครับเราไป ตามเรื่องนี้มานะฮะ
คุยกับทางญาติของผู้เสียชีวิตด้วยจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราช
ช่วงเย็นเมื่อวานนี้ แต่คนเห็นภาพนี่ก็ตกใจ ค่ะ ใช่
ว่าโอ้โห มันเป็นไปได้ยังไง นะครับ
มีจักรยานยนต์คันหนึ่งถูกกระบะที่เป็นกระบะ
แล้วก็มีห้องเย็นด้วยพุ่งชนนะฮะมากันสองคน
คนซ้อนเนี่ยคือน้องผู้หญิงเสื้อสีฟ้าเนี่ย ร่างกระเด็นไปที่รถคันที่วิ่งอยู่ข้างหน้าจักรยานยนต์ที่เธอซ้อนท้ายเพื่อนมาเนี่ย
หมุนจนร่างไปติดอยู่ที่บังโครนล้อ
แต่จากเอวเข้าไป อัดติดอยู่กับ ตัวถังรถกับล้อรถ
เจ้าของรถต้องบอกเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่พยายามมาช่วยเนี่ย
ถอดล้อเลยคือต้องถอดล้อเลยไม่อย่างนั้นเอาตัวออกมาไม่ได้
ใช่ค่ะน้องเข้ามากันสองคนส่วนคนที่ขี่รถจักรยานยนต์ก็กระเด็นไปตกข้างทาง
ก็ได้รับบาดเจ็บเหมือนกันแล้วน้องเขาก็ให้ข้อมูลได้ไงคะ
เขาก็บอกว่ารถกระบะที่ขับมาข้างหลังขับมาเร็ว
แล้วก็พุ่งชนท้ายรถจักรยานยนต์ของเขา
คือคนขี่เนี่ยลอยไปกับจักรยานยนต์คนซ้อนเนี่ยลอยไป รถคันข้างหน้าที่วิ่งอยู่ฮะ
ล้อหมุนดูดเข้าไปเลยครับ สุดท้าย น้องที่ติดที่ล้อรถคันข้างหน้าเนี่ยเสียชีวิตนะครับ
นี่ฮะรถกระบะคันนี้ ซึ่งตอนนี้ทางรถกระบะเนี่ยจะเป็นคนขับ
หรือว่าบริษัทต้นสังกัดอะไรก็แล้วแต่แม่ของผู้ตายบอกยังไม่มาพูดมาคุยมาแสดงความรับผิดชอบอะไรเลย
นี่ฮะเจ้าของรถเธอก็พยายามที่จะแบบ คือบอกให้เจ้าหน้าที่ช่วยให้เต็มที่อะนะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ในท้องที่ของสพทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราช บนถนนสายเอเชียในช่วงตำบลชมายอำเภอทุ่งสงนะครับ
รถกระบะอีซูซุสีขาวซึ่งท้ายกระบะเนี่ยดัดแปลงเป็นห้องเย็นนะฮะ ก็เสียหลักเกยอยู่ที่ข้างถนนนะครับ
หลังจากไปชนจักรยานยนต์ ทำให้คนขี่กับคนซ้อน บาดเจ็บสาหัส
แล้วคนซ้อนก็เสียชีวิตผู้ที่เสียชีวิตชื่อนางสาวธนัชพรอักษร
อายุสิบแปดปีนะครับเป็นนักศึกษาชั้นปวชสองสาขาคอมพิวเตอร์
ของวิทยาลัยเทคนิคทุ่งส่งนะฮะ ก็สภาพก็อย่างที่เล่าให้ฟังนะครับท่านผู้ชมครับ
ส่วนคนขี่ที่บาดเจ็บสาหัสตอนนี้อาการปลอดภัยแล้ว
ชื่อนางสาวกัญญานีสว่างวิวัฒน์อายุสิบหกปี เรียนอยู่ที่เดียวกันนะครับ
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลตอนนี้อาการปลอดภัยแล้ว
จากการสอบสวนทำให้ทราบว่าแบบนี้ครับนางสาวกัญญานีผู้เจ็บเป็นคนขี่จักรยานยนต์นะครับ
มากับนางสาวธนชพรผู้ซ้อนซึ่งเสียชีวิตมากันสองคน
ขี่จักรยานยนต์ยามาฮ่าสีดำมาบนถนนสายเอเชียในช่วงตำบลชะมายอำเภอทุ่งส่งนะครับ
ระหว่างนั้นกระบะอีซูซูสีขาวคันนี้ ที่ข้างท้ายเป็นห้องเย็นเนี่ย
ขับตามหลังมานะครับด้วยความเร็วสูงแล้วก็พุ่งชนอย่างแรงครับ
จักรยานยนต์เนี่ยเสียหลัก คนขี่ก็กระเด็นไปกับรถจักรยานยนต์
อยู่ที่ริมถนนตกไปตรงนั้นส่วนคนซ้อนนี่กระเด็นไปไกลกว่า
ร่างกระเด็นไปถึงรถคันข้างหน้าที่วิ่งอยู่
ก็เลยถูกล้อหลังด้านซ้ายเนี่ย หมุนดูดเข้าไปจนร่างอัดติดกับบังโครน
ต้องช่วยกันถอดล้อเพื่อที่จะดึงร่างออกมาแต่สุดท้ายแล้วเธอก็เสียชีวิตนะครับ
วันนี้ญาติได้ นำศพของนางสาวธนชพรหรือว่าน้องขิง
ไปบำเพ็ญกุศลที่วัดกระโสมตำบลกระปางอำเภอทุ่งสงศ์นะครับ
บรรยากาศก็เป็นไปอย่างโศกเศร้าครับ มีครูมีเพื่อนนักเรียนที่ทราบข่าว
มีญาติญาติมาไว้อะไรกับการสูญเสียในครั้งนี้น้องขิงนี่เป็นเด็กดีฮะ
ชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะครับเป็นที่รักของเพื่อนของคุณครู
คุณแม่เนี่ยบอกว่ามีลูกกันอยู่สามคนนะครับมีลูกสามคนคุณแม่อายุสี่สิบเจ็ดนะครับ
ขิงอายุสิบแปดนี่เป็นลูกสาวคนเดียวในสามคนเป็นความหวังเป็นที่พึ่งของพ่อและแม่
เป็นเด็กเรียนเก่งนิสัยดีอนาคตน้องขิงมีความฝันอยากรับใช้ชาติเป็นทหาร
แม่ของน้องขิงบอกว่าหลังเกิดอุบัติเหตุจนลูกสาวต้องเสียชีวิต
ครอบครัวก็ถือว่าเดือดร้อนมากเพราะว่าก็มีอาชีพก็คือชาวสวนฐานะยากจน
เงินจะจัดงานศพให้ลูกสาวยังไม่มี ต้องไปหยิบยืมมาจากญาติ
ตอนนี้ยังไม่มีการติดต่อเยียวยาช่วยเหลืออะไรทั้งสิ้นจากคู่กรณี
อย่าว่าแต่เงินแม้แต่บาทเดียวเลยคุณเขียนมาสอนคุณแม่บอกว่า
พวงหลีดสักพวงยังไม่มีค่ะนะครับ
แม่ของน้องขิงบอกว่าเพื่อนของน้องขิง
ขี่จักรยานยนต์ตามหลังกันมานะคันอื่นอื่นเนี่ย
บอกกันหมดเลยว่าไอ้รถกระบะคันนี้ ขับมาเร็วมาก
ก่อนจะพุ่งชนท้ายรถจักรยานยนต์คันที่น้องขิงซ้อนท้ายเพื่อนมา
ซึ่งหลังจากเกิดอุบัติเหตุนี้
มีใครเข้ามาช่วยเหลือเยียวยาเบื้องต้นบ้างไหมครับ ไม่มี
เพื่อนนักเรียนด้วยกันที่ขับรถตามหลังมานะครับ

แล้วก็น้องก็ จนก็ไปก้าวรถอีกคันนึง
ตำรวจสภทุ่งสงศ์บอกว่าเดี๋ยวจะต้องไปไล่ตรวจสอบ
ภาพจากกล้องวงจรปิดในพื้นที่เกิดเหตุทั้งหมดนะครับ
จะได้สรุปสำนวนคดีเอาให้ชัดกันเลยว่าตกลงแล้ว
เรื่องของการกระทำผิดเนี่ย
ใครผิดใครถูกอะไรตรงไหนอะไรยังไงนะครับ
คาดว่าสักสิบห้าวันน่าจะรู้เรื่อง
แต่คุณแม่บอกว่าถ้าสิบสองมิถุนายนนี้
ถ้ายังไม่ได้รับความชัดเจนเรื่องคดีจากทางตำรวจนะ ค่ะ

จะรอจนกว่าคดีจะชัดว่าจะเอาผิดดำเนินคดีกับใครได้บ้าง
ค่ะพ่อแม่ที่สูญเสียลูก
คือหัวใจสลายจริงนะคะ